พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นความเร็วเร็วแรงแซงมั้ง
แซงมั้งเหรอ จริงๆมั้งนี่ต้องพูดออกมาเลยว่าเบาได้เบานะโยม
เนี่ยมั้งที่พูดถึงกับพระนี่ไง พระค่ะ พระพุทธรูปด้วย
ใช่ครับ โอ้ย บอกแล้วเบาได้ก็เบานะโยม เออหลวงพ่อ
โอ๊ยแตกหมดแล้ว
นี่ครับคือเป็นภาพที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลในตอนนี้นะครับคือโพสต์ลงไป
เป็นภาพที่ พระพุทธรูป หน้าเนี่ยนะครับโอ้โหทะลุกระจกเลย
เราก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่ารถกระบะคันนี้ใช่แล้วครับมาค่อนข้างเร็ว
แล้วก็เบรกกระทันหันก็ทำให้
องค์พระพุทธรูปซึ่งเป็นอ่า

ไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือภาพเนี่ยมันโดนแชร์ออกไปเยอะ

ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับนายสมเกียจเทียนส้ม
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถกระบะคันนี้แล้วก็เป็นเจ้าของโรงหล่อพระ
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขานำรูปหล่อหลวงพ่อพยอมที่มีน้ำหนัก หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลกรัมนะ
เอาไปวางไว้ที่หลังรถกระบะเพื่อนำไปเจียฐานพระ
เพราะว่าแกะพิมพ์มาแล้วเนี่ยชื่อพระที่ฐานไม่สวย
ไม่สวยโดนใจเอาไปเจียใหม่ดีกว่า
เคลียร์เสร็จได้ดั่งใจแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน
พอขับรถกลับบ้านมาเท่านั้นแหละ
ไปถึงตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นถนนสายหาดธนงอุทัยธานี
นี่ทีมข่าวของเราทำเป็นกราฟิกอิมูซีฟ

คือเนี่ยมอไซค์มันสายไปสายมาแล้ว
ทะลุกระจกมาแบบนี้เลยครับ
โอ้ย มีจักรยานยนต์
จะเลี้ยวตัดหน้า แล้วก็ก็เลี้ยวกลับมาอีก อ่าก็เลย
กระทันชิดก็เลยเบรกกระทันหัน
พอเบรกกระทันหันก็ทำให้พระที่ตั้งอยู่ข้างหลัง
ลื่นไปหัวก็กระดกไปจิ้มกระจกทะลุ
เอางานนี้สายเสี่ยงโชค

ดูเนี่ยคุณดูแล้วกันว่าดูอะไร
ด้วยสิ เบอร์โรงหล่อพระ คือเขาเชื่อไง มันเหลืออยู่
แค่เนี้ย ใช่ไหมมันไม่ครบอะ เออมันเหลืออยู่ เหลือหกพอดีเลย
แค่นี้ ถ้าเกิดว่าคนขับ
หักซ้ายอะมันจะไม่เหลือตัวนี้ ใช่ไหมเออ อ้าวก็ไม่รู้ไงแต่พอดูจากข้างนอกอะคุณ ข้างในก็มีนั่นอะ

มันเหลืออยู่แค่นั้นอะ ก็แล้วแต่จะคิด จะดูข้างในหรือดูข้างนอก ก็ว่ากันไป
ติดประต่อเบอร์โทรของร้านหล่อพระหน่อย จะสั่งหล่อพระ ศูนย์เก้าแปดเลยนะ เบอร์โทร จะได้โทรไปใช้บริการ ใช่ บอกไม่ได้ ไม่เอาไม่บอกให้ไปติดประต่อกันเองไม่ใช่หน้าที่เรา

อย่างน้อยคนขับก็ปลอดภัยแต่ซ่อมรถหน่อยแล้วกัน